ผมว่าเมื่อวานนี้มันไม่ใช่เรื่องการเกทับหรอก
กับสิ่งที่ปรากฏต่อชีวิตประชาชนใน แปด ปี
ถ้าหากพลเอกประยุทธ์สร้างประโยชน์ให้กับประชาชน
แปด ปีผ่านมาแล้วจะไม่มีพรรคไหนสามารถประกาศตัว
เป็นผู้แข่งขันได้อีกเลยดังนั้นผมคิดว่า
การจะแสดงนโยบายต่อประชาชนก็เป็นสิทธิ์ของทุกพรรค
แต่การตัดสินใจเลือกก็เป็นสิทธิ์ของประชาชนเหมือนกัน
หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก็เตรียมจะประกาศนโยบายสำคัญ
หลังการยุบสภา ถึงตรงนั้นก็อยากจะให้พลเอกประยุทธ์นั่งหน้าจอทีวีฟังหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยประกาศนโยบายอยู่นะครับ ภาพการขึ้นเวทีปราศรัยครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะยังเป็นยังเป็นภาพของนายกหรือว่าเป็นภาพของนักการเมือง ที่จริงพลเอกประยุทธ์
เมื่อวานเนี่ยเป็นเพียงการปลดหน้ากาก ออกให้ประชาชนเห็นโฉมหน้าที่แท้จริงว่าท่านเป็นนักการเมืองมาตลอด
ส่วนว่า พรรครวมไทยสร้างชาติ จะเดินหน้าไปต่อไปอย่างไร
ที่ผมเราเคยพูดกันนะครับผมว่ามันเป็นโจทย์ระหว่างสองพรรค
คือพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเขาจะคิดกัน
ส่วนเพื่อไทยเราคิดไปแต่การแก้ปัญหาให้ประชาชน คุณอิงมองยังไงบ้างคะเมื่อวาน ก็ ค่ะก็เห็น
ลงอะนะคะก็ ก็ท่านก็ เดินสายพูดนโยบายของพรรคท่านไป อันนั้นก็เป็นเกมทางการเมือง
อยู่นะคะ อันนี้ คงไม่ได้เหลือแต่
เป็น วาทะทางการเมืองที่จะต้อง ต้องมาตัดทอนกันมาบั่นทอนกันเพราะ
เอาของจริงมายื่นให้ประชาชนเห็นมาตอกย้ำ แต่ว่าเขาไม่มีของจริง เขาก็ต้องเอาแบบนั้นมา มันก็เป็นเรื่องปกติค่ะ ก็มองว่าเป็นเกมใส่สีกันค่ะ แน่นอนค่ะ ว่าโกง
ต้องไปพิสูจน์นะครับ ระหว่างระบอบทักษิณที่เขาพยายามยกเป็นวาทกรรม
แล้วก็เป็นปลุกผีขึ้นมาสู้อยู่ตลอด
นะครับกับระบอบประยุทธ์ ที่แปดปีที่เราเห็นเนี่ย พี่น้องประชาชนเห็นประจักษ์
ด้วยสายตาตนเองว่าระบอบไหนเป็นอย่างไร
ระบอบทักษิณนี้เกิดจากวาทกรรมที่เขาสร้างขึ้น นะครับ
เราเองก็เราก็มองว่า พอประยุทธ์เข้ามายึดอำนาจมาเนี่ย
มันเป็นระบอบประยุทธ์ที่ทำลายทุกอย่าง
สำคัญที่สุดคือทำลายสิทธิเสรีภาพทำลายประชาธิปไตยของพี่น้องประชาชน
ยังไม่พอนะครับทำลายโอกาส
มันก็ต้องมาพิสูจน์กันอย่างนี้ครับว่าระบอบไหนมันมันจะเป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชน
แต่การไปกล่าวหาว่าโกงทั้งตระกูลเนี่ยนะครับ
อันนี้เข้าข่ายใส่ร้ายแน่ ก็ต้องฝากให้ระมัดระวังด้วยนะเป็นผู้หลัก
ในเวทีแต่ละเวทีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ปรากฏต่อสาธารณะอยู่แล้วนะครับ
เป็นการประกาศเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้อยคำใดพฤติกรรมใด

ฝ่าย

อันนี้สิ่งมันแสบมากอ่ะค่ะเพราะว่าจริงครับทุกคนอยู่ในระบบประชาธิปไตย
ปไตย กล้าคอมเมนต์ออกมาแบบนี้ ไม่ไม่ดีค่ะ เพราะว่าทำไมถึงไม่เคารพเสียงของประชาชน อันนี้คือ ว่า ใครคอมเมนต์นะคะ
ค่ะอันนี้เราต้องเราต้องเคารพเสียงของประชาชน
เป็นแบบนั้นนะคะ ซึ่งไม่ถูกต้องค่ะ
กับแนวร่วมฝ่ายค้าน

เขาบอกว่าแม้ว่าจะได้สามร้อยเสียง

อันนี้คือการกดหัวประชาชนทั้งประเทศ

อำนาจอธิปไตยของประชาชนทั้งประเทศ

เพราะถ้าหากว่าชนะไม่เด็ดขาด
สิ่งที่คนพวกนี้คิดเนี่ยมันจะเกิดขึ้น

จะยาวไปถึงอีกทุกอย่าง
เพื่อจะทำให้พวกเขารักษาอำนาจไว้ได้

ได้คะแนนรวมกันถึงสามร้อยที่นั่ง

ถ้าคุณคิดจะทำอย่างนั้นก็พิสูจน์กัน
เป็นคอมเมนต์ที่ น่าอาย
แล้วก็ไม่ให้เกียรติประชาชนเลยค่ะ
ถ้าเพื่อไทยได้ สองร้อยห้าสิบ เสียงขึ้นไปเนี่ยครับมองดูแล้วเนี่ยสวควรจะต้องโหวตตามมติของประชาชนนี้ไหมครับในส่วนของพรรคเพื่อไทยถ้าได้ สองร้อยห้าสิบ เสียงขึ้นไป คือเรา รณรงค์ประกาศ

เราจะทำกั้นต่อให้เข้ากับเสา
เพราะเขามี สองร้อยห้าสิบ

เราเกินจุดได้อานัตจากพี่น้องประชาชน

สวนะครับจะมีจิตสำนึก

ที่เห็นว่าประชาชนมอบให้กับพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ย

ส่วนจะโหวตให้ใครนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ต้องมาร่วมโหวตนายกรัฐมนตรี
สวจะไปโหวตให้ประยุทธ์เป็นนายกหรือใครเป็นนายก
แล้วใช้เสียงข้างน้อยมาเป็นรัฐบาลเนี่ย นั่นคือการ
ทำร้ายประเทศชาติทำลายประชาชนนะครับ